รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
สวัสดีคุณผู้ชมครับเอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับ
จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ไม่เข้าใครออกใคร

ที่ให้พี่ย้อนเวลาพ่อเขาเนี่ยอืม

สมัยพี่เด็กวัยรุ่นกำลังหล่อๆอยู่เลยอะ

ผมรู้แต่ว่าเขามีเพลงชื่อว่างานวัด

พ่อของเธอคนนี้ไส้ติ่งแตก
แต่ในที่สุดบางคนบอกไส้ติ่งแตกเนี่ยอันตรายถึงชีวิตถูกต้องไหมฮะ

ด้วยแรงอธิษฐานของลูกสาวนี่แหละ
อธิษฐานให้พ่อเขารอด
ถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปพบกับทางคุณกิฟต์ณัฐิกา
วันนี้เธอจะมาเปิดประสบการณ์โดยตรงกับเราเลยนะครับ

เชิญครับสวัสดีครับ
คุณจิ๊บ นะฮะคุณจิ๊บเชิญครับ
คุณกิฟต์นี่เป็นลูกสาวนะครับ
ของอดีตศิลปินวงดังวงเพื่อน

ร้องได้นิดหน่อยค่ะ อ่า

สวัสดีครับพี่หมึกครับ เดี๋ยวพี่หมึกจะมาช่วยกันถ่ายทอดประสบการณ์ความมูนะฮะกับทางเราด้วย

เขาบอกตอนเด็ก คุณชอบเห็นผี
คือตอนเด็กอะค่ะเราไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นคนหรือเป็นผี

แต่ว่า คุณแม่หรือคุณพ่อเนี่ยชอบเล่าให้ฟังว่าแบบตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆเราก็ไม่รู้แบบเล่นกับใคร เรา อืม
พอเราโตมาเราก็แยกไม่ออกว่าเนี่ยคนหรือว่าเนี่ยผี
ไม่รู้ว่าเป็นเด็กจริงหรือว่าเด็กไม่จริง

เพราะแสดงว่าเด็กเราคงจะแยกไม่ถูกว่าไหนคน
ไม่ถูกเพราะว่ามีพี่เลี้ยงมีอะไรอย่างเงี้ย

คือกิ๊บชอบทำบุญคุณ แม่คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ทีนี้เหมือนเวลาตอนตอนไปวิปัสสนาเนี่ยก็เขาก็จะมีแบบสวดสวดสวด เหมือนสวดแบบแก้กรรมแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนั้นก็แบบมีคนทักเยอะว่าแบบเนี่ยรู้ไหมว่าลูกสาวคนนี้มีองค์นะ
เราก็แบบอะไรคือองค์ ไม่ไม่รู้ว่าอะไรคือองค์เนี่ยค่ะ
ก็เหมือนพอแบบเหมือนเราไปไหว้ครูอะช่วงที่เขาไหว้ครูเขาก็สวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็พนมมือเนาะก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่อันนี้คือคุณพ่อมาเล่าให้ฟังหลังจากที่แบบพิธีจบแล้วว่า
เราเนี่ยออกไปลำได้แบบเหมือนคนเรียนลำอะค่ะ
ลำเหมือนลำเหมือนที่เราเคยเห็นว่าคนอื่นลำแต่เราคิดว่าเขาทำอะไรกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอจบเนี่ยเราเราไม่รู้ตัวแต่ คุณพ่อบอกว่าอือฮึ
เนี่ยเห็นลูกว่าแบบลูกออกไปลำลูกแบบออกไปลำแบบเหมือนลำแขก
ลำสะพานโค้งมือไม้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเทพอิน

เรารู้แต่เราควบคุมไม่ได้อะค่ะรู้ตอนที่ลุกไปแต่แบบหลังจากนั้นคือแบบ
ทำอะไรแล้วพอบทสวดจบปุ๊บ เราก็ล้มลงแล้วก็มองแบบ
ที่นี่ที่ไหนแบบมาทำอะไรตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะเพราะตอนแรกนั่งอยู่ ง งง
นั่งนั่งแบบนั่งฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นบอกหลวงพ่อที่อยู่ตรงนั้น
เรียกคุณเข้าไปคุยด้วย ยังไงฮะ ใช่ค่ะ เขาก็
ตอนแรกตอนนั้นคือมันก็สมัยวัยรุ่นเนอะเราก็แบบไม่ได้เชื่อค่ะ
เราก็ไม่ค่อยได้เชื่อก็เลยแบบหลวงพ่อเขาก็เรียกว่า รู้ไหมว่ามีอะไรอะไร
เราก็แบบไม่รู้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบให้เราลองหลับตาสิ
แล้วก็สั่นกระดิ่งอะค่ะทำอย่างนั้นก็สั่นกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
พอกระดิ่งเท่านั้นแหละมือก็ขึ้นเป็นแบบ
เหมือนเป็นองค์องค์ พระพิฆเนศอะไรเงี้ยเป็น องค์เป็นแบบ อืม คือคือ
เป็นเหมือนช้างเสียนช้าง เป็นเป็นเป็นเป็นใช่ ค่ะ
หนูก็หมอบลงไปแล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วมือก็ขึ้น
อันนี้รู้ตัวไหม อันนี้รู้ตัวแต่แบบฝืนแล้วพอฝืนน้ำตาไหลปุ๊บ
มันแบบมันแบบมันไปแล้วอะค่ะใช่ค่ะ คือไปเองเลย อืม
อายุประมาณเท่าไหร่คะ สิบก็อย่างที่ บอกว่าเป็นวัย รุ่นกันเนี่ย สิบเจ็ดสิบแปดรู้เรื่องแล้ว ใช่ค่ะ
เราไม่ เชื่อ ด้วย ครั้งแรกเลยค่ะ ไม่ นั่นคือ เหตุการณ์ ครั้งแรกซึ่งยังหาคำตอบไม่ได้
ไม่หาคำตอบไม่ได้ค่ะ คุณพ่อรู้ไหมเหตุการณ์เหล่านี้
คือไปด้วยกันหมดค่ะเวลาเราไปบวชเราไปทำบุญจะไปทาง ครอบครัวครับ
รู้ค่ะแต่ว่าเหมือนแบบก็ห้าสิบห้าสิบเนาะแต่เราก็ลูกลูกสาวไง
ก็แบบเขาก็จะแบบรู้สึกว่าเออนี่ลูกก็ไม่น่าจะโกหกพ่ออะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า จากตอนนั้นคือกิ๊บก็แบบรู้สึกแบบ
กลัว เห็นบอกว่าหลวงพ่อท่านทักด้วยซ้ำบอกว่า
เราหนีไม่พ้นหรอก ใช่ค่ะเขาบอกว่าแบบไม่มีเนี่ยรู้ไหมว่าต่อไปเนี่ย
ต้องช่วยเหลือคนต้องเป็นร่างทรงนะ ไม่มีทางหนีพ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วเรา บอกว่า
ก็คือเราก็บอกว่าแบบไม่ได้เราแบบต้องทำงานเราเป็นมนุษย์นะคะ
ต้องดูแลพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถมาเป็นร่างทรงได้
เราไม่เชื่อการเป็นร่างทรงค่ะ อืม กลัวไหมฮะตอนท่านทักมาแบบนั้น
กลัวค่ะ กลัวค่ะ กลัวนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่แค่พระที่ทักนะครับ
เพราะยังมีอีกหลายคนที่ทักเธอด้วย ยังไงครับเหตุการณ์ใช่ค่ะ
คือคือกิ๊บชอบแบบดูดวงชอบใครว่าที่ไหนแม่นที่ไหนดี
ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ไปหมดค่ะใช่แต่สิ่งแรกที่ทุกครั้งที่ไปอะ
จะเป็นคนแรกที่โดนทักว่าแบบ มีองค์นะ ดูไม่ได้ถ้าไม่ขอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบองค์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี่คือองค์อะไรก็ยังไม่เชื่ออีก
เขามีการกำหนดอายุไหมครับว่าอายุเท่าไหร่
เขาบอกว่าไม่เกินยี่สิบห้ายังไงก็ต้องเป็นร่างทรง
ต้อง ส่ง ใช่ ค่ะ ไม่ เกินยี่สิบห้า ปัจจุบันนะฮะ
ปัจจุบันตอนนี้คือสามสิบสองแล้ว ไม่ได้เป็นค่ะ เป็นมาหรือเปล่า เออ
ครั้งที่สองเขาบอกเหตุการณ์แปลกๆนี้เกิดขึ้นตอนที่คุณไปไหว้พระพิฆเนศ
ใช่ค่ะ ที่ห้วยขวางเลยค่ะ ที่ไหนฮะ
จะมีงานประจำปีที่ไว้แบบเหมือนบูชาท่าน
ทุกปีก็ไปไปแบบคุณแม่ชวนคุณน้าชวนอย่างนี้ค่ะ
ไปร่วมพิธีใส่ชุดขาวไปไหว้ปกติ
ก็จะมีสวดโซฮาเนอะสวดแบบถวาย
ก็เอาอีก อะไรคือการสวดโซฮา เขาตอนนั้นเราเข้าใจว่าเป็นการสวดเพื่อแบบ
บูชาเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูชาพระพิฆเนศเป็นเพลงที่แบบท่านชอบตอนตอนที่เข้าใจที่ไปนะคะ
ค่ะก็คือเราเข้าใจแบบนั้นว่าเป็นเหมือนการเปิดเพลงหรือว่าเชิญคนมาแบบ
ร้องรำทำเพลงเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวันครบรอบของท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ
แล้วเราก็นับถือคือใครว่าอะไรดีก็นับถือ
ก็ไปก็ไปไปร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ พอเป็นยังไงครับวันนั้นไปไหว้ที่ห้วยขวางยังไง เขาก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่งเนาะ
เวลาเขาสวดก็นั่งเรียงกันคุณพ่อคุณแม่กิ๊บคุณน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะมีบทหนึ่งแต่กิ๊บจำไม่ได้ว่าบทสวดว่าอะไรเหมือนเชิญหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะตอนแรกก็นั่งแบบตามภาษาวัยรุ่นเนาะนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
สักพักแบบคืออยู่ดีก็แบบลุกอะค่ะลุกไปลุก ลุกขึ้นไป ลุกก่อนแล้วเราก็ฝืนแล้วก็นั่งลง
แต่ว่าภาพที่เราเห็นตรงตรงหน้าศาลนะคะทุกคนออกไปลำแบบเยอะมาก
แล้วเราก็คิดว่าแบบทำอะไรกันเหรอ คือแบบนึกว่าเขาเรียนลำมา
นึกว่าแบบอ๋อทุกคนคงแบบมาลำถวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรกันเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็ตั้งใจสวดคุณแม่ก็แบบอะตั้งใจสวดนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สวดสักพักคือเหมือนแบบ มันเป็นแค่แบบแวบเดียวที่แบบ สติเหมือนมันแบบมันหายไปอะ
แล้วก็แบบลุกขึ้นนะคะแล้วก็ไปอยู่นะตรงกลางนั่นคือจุดสุดท้ายที่รู้ตัว
ไปอยู่ตรงกลางที่เขาลำเลย ตรงกลางหน้าพระพิฆเนศเลยค่ะ
คุณพ่ออยู่ไหมวันนั้น ถามพ่อหน่อย อยู่ค่ะ เหตุการณ์นี้กี่ปีแล้วคุณพ่อฮะ
สิบกว่าปีได้มั้ย สิบกว่าปี สิบกว่าปี
ลูกไปอยู่ตรงกลางที่เขาลำกันลูกไปทำอะไรฮะตอนนั้น
อยู่ดีเขาลุกไปรำ ไปรำเลยเหรอฮะ
เขารำยังไงฮะพี่หมึก ไปแบบก็ถ้าพูดแต่เขารำแบบ
ลำแบบสวยอะลำแบบลำได้ยังไงลำแบบสวยไม่ใช่ลำแบบเราลำ
รำวงอะไรนี่นะ รำสวย เลยแบบแบบ จีบ คือรำสวยเลย เหมือนคนที่เรียนมา
พ่อก็ตกใจว่าคือคือเราผ่านชีวิตนี้มาเยอะไง
เราคิดว่า ไอ้คนอื่นเนี่ยโอเคเราไม่ต้องพูดว่าเชื่อไม่เชื่อ
แต่นี่ลูกเรามาด้วยกันนะ ไม่ได้นัดกันเลยว่าเฮ้ยคุณหนูต้องไปรำแล้ว
เขารำนานนะรำสวยยำแบบแม่เขางงไอ้พ่อเป็นศิลปินอยู่ด้วย
ก็ก็ลำเข้าจังหวะเขาเนี่ยไอ้เราเป็นนักดนตรีใช่ไหมลำเอ๊ะเขาไปเรียนรำ
ดึงลูกกลับมาไหม ไม่กล้าดึง ไม่ไม่กล้าดึง เหมือนไปอีกโลกแล้วนะ
เหมือนเขาเป็นเราไม่กล้าแล้วเพราะเขาเป็นใครแล้ว ตอนนั้นรู้ไหมครับว่าเอ้ย
นี่ไม่ใช่ลูกเราแล้วเป็นคนอื่นแล้ว รู้รู้แล้วรู้แล้ว คือคือ
ไม่กล้ายุ่งแล้ว แล้วเธอหยุดได้ยังไงสงบได้ยังไงวันนั้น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

คือนอกจากมีคนคนทักแล้วเนี่ยแล้วก็ฝันฝันถึงท่านบ่อย
ฝันว่า ฝันว่าตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรง ร่างทรงพระ พิฆเนศค่ะ อุ้ย เหรอ
ฝันว่าเรานั่งอยู่ในแบบเคหสถานนึงแล้วก็เรานั่งเป็นร่างทรงเลยอะค่ะ
แล้วรอบก็จะเป็นแบบรูปปั้นขององค์พระพิคเนตแล้วก็มีคนมาหาเรา
มาบูชาเราเอ่อแล้วลักษณะของที่มาบูชาเราเรารู้ได้ว่า
นั่นคือของที่บูชาพระ พิฆเนศ อะไรบ้าง
ดาวเรืองกล้วยมะพร้าวเอ่อ เหมือนพวกแบบอ้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่มันเป็นพานเหมือนพานถวายท่านอะไรน้ำแดงนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณก็ยังเชื่อพระพิคเนธมีจริง เชื่อค่ะ

ครั้งแรกที่คุณจะพิสูจน์พระพิคเนตว่าเอาละ มีพระพิคเนตจริงหรือเปล่า

ถ้าครั้งแรกจริงคือที่ที่ไปไหว้แล้วบนนะคะ
คือช่วงก่อนจะเรียนจบคือด้วยความตอนนั้นแบบเอ่อ
เราอยากจบสามปีเรียนจบสามปีอะค่ะมหาลัยนะคะ
จบภายในสามปีซึ่งซึ่งณจุดนั้นคือมันเป็นไปได้ยากมาก

ก็เลยไปขอท่านค่ะว่าทำยังไงก็ได้
แบบให้หนูแบบลงทะเบียนตัวเนี้ยได้
ให้มันเหลือที่นั่งให้พอแบบตัวสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วปรากฏว่ามันบังเอิญที่อาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นให้
แล้วแบบหนูก็จบภายในสามปี

อย่างเช่นไปเจอเหรียญหรือไปเจอรูปหล่อหรืออะไรอย่างนี้
คุณสามารถสื่อได้ไหมว่าจับว่าเอออันนี้ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นจะจะสืบได้ไม่ถึงขนาดจับเราดีหรือไม่ดี
แต่ว่า ส่วนใหญ่จะเป็นพวกความฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะอ๋อ
สรุปจนถึงวันนี้ ยี่สิบก็ผ่านไปแล้วยี่สิบห้าก็ผ่านไปแล้วสามสิบก็ผ่านมาแล้ว
ทำไมยังไม่เห็นจะเป็นร่างทรงสักทีหนึ่งล่ะ
คือพอหลังจากที่คนทักเนี่ยค่ะ เราไปจุดธูปขอ
หลังจากที่บนที่บนเนี่ยค่ะแล้วก็ไปจุดทูปขอว่า
คือลูกมีลูกต้องทำงานมีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องเลี้ยงดูขอขอเป็นวิธีอื่น
หรือว่ามีวิธีไหนที่ลูกจะช่วยผู้อื่นได้โดยที่ไม่ต้องทรงได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะขอท่านว่าไม่อยากเป็นร่างทรง
ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่าจะต้องเป็นร่างทรงแต่ว่าในความฝันยังมีฝันอยู่

ฝันบ่อยค่ะฝันบ่อย

ฝันว่าเป็นร่างทรงหรือแม้กระทั่งฝันบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า
หรือฝันว่าไปบอกไปช่วยคนอื่นในฝันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาทักมาหาเราเราก็แบบ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนี้

ไปดูบ้านนะครับเพื่อที่จะซื้อบ้านมือสอง

ฝันว่าอยู่ในบ้านหลังที่ไปดูอะค่ะ
แต่ว่าเรายืนอยู่เราก็มีเด็กผู้หญิงตัวเปียกทั้งตัวเลยค่ะ
วิ่งมากอดเอวเราอย่างเงี้ยกอดเอวแล้วก็แบบ เรียกว่าแบบพี่คะพี่คะหนูหนา
หลังนี้คุณเข้าไปอยู่ข้างในเลย

บ้านหลังนี้เลยสุดท้ายอยู่เป็นปีไปอยู่กับผีซะงั้น

เราหลับตาปุ๊บก็เห็นเป็นแบบ ผู้หญิง ผมยาวๆแบบใส่ชุดดำทั้งชุดผมยาวแล้วก็แบบเหมือนเรานอนอย่างนี้ใช่ป่ะคะ
แล้วผู้หญิงเขาก็ก้มมามองเราอย่างเงี้ยค่ะ บวกกับมือเขาอะค่ะ
มาจับคอเราอยู่แบบ เนี้ย อุ้ย